บอกไปนะครับว่าสัปดาห์หน้าฟุตบอลไทยลีกจะเปิดฤดูกาล
ในช่วงนี้นะครับหลายทีมก็ทยอยอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อม
รวมทั้งมีการเปิดตัวทีมอย่างเป็นทางการด้วยครับ

เจอกับ ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ เกมในช่วงแรกสู้กันสูสีครับแต่นาที ยี่สิบเจ็ด กลายเป็นเจ้าถิ่นโปลิสเทโรนะครับที่ออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากคิมชานดงนะครับ

ที่สหรัฐอารับเอมิเลสในช่วงเดือนมีนาคม
ครึ่งหลังเจ้าบ้านมีโอกาสมากกว่านะครับ
ก็เฉือนชนะหนองบัวพิชยะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ภายใต้คอนเซ็ปต์ใหม่นะครับก็คืออัศวินสีส้ม
ฤดูการนี้เชียงรายเสริมทัพหลายคนนะครับ
ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรจากอาร์มี่ยูไนเต็ด